บุรีรำกรณีนี้จำได้ไหมฮะ

ว่าที่นักศึกษาสาวเพศัตริย์มขอนแก่น

แต่ปรากฏว่าต้องไปตรวจร่างกายก่อน
พบสารเสพติดในร่างกาย
แม่ของว่าที่นักศึกษาเพศสัตว์บอกว่า

ยาที่กินอยู่เป็นอาหารเสริม
เป็นอาหารเสริมแบบช่วยเรื่องผิวขาว

เป็นอาหารเสริมที่ซื้อมาจากแบบออนไลน์

อย่างอื่นไม่เคยกินยาเสพติดไม่เคยยุ่ง
แล้วจะมีสารเสพติดในร่างกายได้อย่างไร
เพราะเดี๋ยวมันจะหมดอนาคตเรื่องของการเป็นว่าที่

กรณีนี้ที่แม่ร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าลูกสาววัยสิบเก้าปีสอบติดคณะเพศศาสตร์

แล้วก็พรุ่งนี้สามสิบพฤษภาคมเป็นวันมอบตัวก่อนนะ
อบตัวแล้วก็ต้องเอาผลตรวจร่างกายไปให้ดู
แล้ววันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมจะเป็นวันสอบสัมภาษณ์
แต่ทีนี้วันก่อนนะไปตรวจที่โรงพยาบาล
เพื่อจะเอาเรื่องของผลตรวจร่างกายไปยื่น
ปรากฏเจ้าหน้าที่บอกพบสารเมดแอมเฟตามีน
มันก็คือยาบ้าคุณ ในร่างกาย นะฮะทีนี้ตกใจเลยฮะ
แม่ก็ยืนยันลูกสาวไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เลยนะครับแล้วก็ถามไปถึงตัวแทนบริษัทอาหารเสริม
ซึ่งตัวแทนบริษัทอาหารเสริมก็ติดต่อแม่ของน้องนะ
ไม่มีการนำเมดอัลเฟตามีนมาใส่
ทีนี้เมดแอมเฟตามีนมาจากไหน
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของพื้นที่
ก็ลงเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์สองกระปุก
ที่คุณลูกสาวกับคุณแม่ยังเก็บไว้อยู่นะครับ

ที่น้องจะต้องไปรายงานตัวจะต้องไปสอบสัมภาษณ์
จะต้องเอาผลร่างกายไปแสดง
วันนี้เพื่อเป็นความให้มั่นใจกันอีกครั้งหนึ่ง
ว่ามีสารเสพติดในร่างกายของลูกสาวหรือไม่
วันนี้คุณพ่อคุณแม่และลูกสาวนะฮะคือน้องจีเนี่ยนะฮะ
ไปตรวจร่างกายอีกครั้งที่โรงพยาบาลบุรีรำเลย
เพราะก่อนหน้านั้นไปตรวจที่โรงพยาบาลศูนย์นางรอง
แต่คราวนี้มาตรวจโรงพยาบาลใหญ่กว่า

ทีมข่าวได้พูดคุยกับน้องด้วยนะ
น้องบอกไม่เคยยุ่งกับยาเสพติดเลยพี่
แต่ทีนี้หนูก็อยากพิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน
หนูอยากรู้ผลแล็บเพื่อยืนยันอีกครั้ง

อาจจะยังอยู่ในร่างกายถึงแม้จะตรวจไปวันนี้นะครับ
ซึ่งอาจจะมีผลกับใบรับรองผลตรวจร่างกาย
ที่จะไปยื่นให้กับทางมหาวิทยาลัย

ครับฟังเสียงของน้องจีสิบเก้าปีนะ
เราก็ต้องประสานทางมหาลัยอีกทีค่ะ
สบายใจในระดับหนึ่งที่ว่าเรายังสามารถ มีสิทธิ์ที่จะสัมภาษณ์เข้าสัมภาษณ์แล้วก็อาจจะเข้าได้รับการเข้าศึกษา
แบบปกติ หนูยังไม่ได้ยืนยันนะว่า
ปัจจัยที่แบบว่าได้คุยกับที่เจ้าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะเป็นในหลาย ๆ ปัจจัยเลยอาจจะเป็นสารที่คล้าย ๆ กันก็ได้ หรือว่ายังไงคือเขาต้องไปส่งแลบอีกทีค่ะ โอ้โหน้องอุตส่าห์ ตั้งใจเรียนตั้งใจ สอบเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้า มาตลอดอะนะ เออใช่ฮะ ใช่ก็เราก็คุย

เป็นหมอเป็นเพศสัตว์อะไรแบบนี้เลยนะฮะ
ตอนนี้มีผู้ปกครองหลายคนเริ่มมีความกังวลเพราะอะไร
เพราะพบว่าลูกของตัวเองก็กินผลิตภัณฑ์ผิวขาวชนิดนี้เหมือนกัน
เขาบอกว่าขายได้เป็นล้านกระปุกแล้วคุณ นะครับ
แต่ทีนี้เราก็ไปคุยกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะครับ

แล้วก็ทางอธิการบดีท่านก็ให้คำตอบกับเราเหมือนกัน

บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสิทธิ์ของน้องจีคนนี้นะ

ยังพร้อมที่จะให้เอาผลการตรวจร่างกายมายื่น
คือไม่ว่าพรุ่งนี้ที่จะไปมอบตัวคือ สามสิบ พฤษภาคม
พฤษภาคมจะไปสอบสัมภาษณ์ก็ตาม
มาก่อน มามอบตัวมาสอบสัมภาษณ์ก่อน ค่ะ
ส่วนไอ้ใบตรวจร่างกายถ้ามันออกมาเมื่อไหร่
รวมถึงใบที่ห้องแล็บของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
นครราชศรีมาที่ตรวจไอ้แคปซูลออกมาเมื่อไหร่ด้วย
ค่อยเอามายื่น และจะพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าถ้าไปตัดสิทธิ์เลยมันคือตัดอนาคตเลย
แต่ตอนนี้ยังสงสัยกันมากนะฮะว่า
สารเมดแอมเฟตามีนในร่างกายของน้องจากผลตรวจครั้งแรกเนี่ย

คนรอบข้างบอกน้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยา

เออนะครับเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะ